มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
แต่ปรากฏว่าถูกรถเก๋งสีดำชน
แล้วก็คนขับรถเก๋งสีดำขับรถหลบหนีไป
ทิ้งไว้แต่เพียงแผ่นป้ายทะเบียน
ทำให้พี่ชายของผู้ประสบเหตุนะฮะ
เอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลแล้วก็
ตัวเจ้าของรถและเจ้าของแผ่นป้ายทะเบียนนี้ให้มารับผิดชอบชีวิตน้องชายของเขาเพราะว่าน้องชายของเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสถึงขนาดถูกตัดขาซ้ายกลายเป็นคนพิการนะครับ

แชร์ภาพและขอให้สังคมช่วยตามหา
เจ้าของรถที่ชนแล้วหนีนะครับ
ซึ่งเป็นการชนทำให้นายกิติศักดิ์ศรีวิจีอายุ ยี่สิบ ปี
ชาวตำบลหนองคาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็แพทย์ต้องทำการตัดขาทิ้ง
เนื่องจากบาดแผลมันเป็นบาดแผลใหญ่แล้วก็ตัดเส้นเลือดใหญ่ด้วยนะครับ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนข้างโรงพยาบาลบุรีรำ
ตาดตรวนเมื่อตอนสามทุ่มของคืนวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
คนขับรถเก๋งสีดำหลบหนีไป
อุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้ผู้บาดเจ็บสาหัสต้องตัดขาซ้ายท่อนล่างนะครับ
โดยนายกิติศักดิ์เองผู้บาดเจ็บยังคงรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำแล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
และปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
คู่กรณีซึ่งเป็นตำรวจยศพันธ์ตำรวจตรี
โผล่ไปเยี่ยมโผล่ไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ และมอบเงินเยียวยาเบื้องต้นให้ ห้าพัน บาท
พร้อมกับกระเช้าเครื่องดื่มสุขภาพด้วยนะฮะ
ผู้ที่ขับรถเก๋งสีดำแล้วก็ชนคันนี้นะฮะ
เป็นนายตำรวจระดับสารวัตรยศพันตำรวจตรีของสภ.แห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์
ซึ่งกรณีที่พันธ์ตำรวจตรีนายนี้ได้เข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บนะครับ
พี่ชายของผู้บาดเจ็บเปิดเผยออกมาบอกว่า
คู่กรณีหรือว่าพันธ์ตำรวจตรีนายนี้ได้ขอโทษน้องชาย
บอกว่าไม่มีเจตนาจะขับหนีแต่ตอนเกิดอุบัติเหตุนั้น
รถของเขามีลูกน้อยวัยห้าขวบนั่งมาด้วย
แล้วลูกน้อยร้องไห้ตกใจ ตัวเขาเองก็ทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยขับรถพาลูกกลับไปที่บ้านก่อน
พอทราบว่าน้องถูกชนบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นต้องตัดขา
ก็เลยเดินทางมาเยี่ยมพร้อมกับรับปากนะครับ
ว่าจะดูแลและรับผิดชอบให้หมด
ขณะเดียวกันนะครับครอบครัวของผู้บาดเจ็บพบความผิดสังเกต
ของบันทึกประจำวันสพเมืองบุรีรำ
เกี่ยวกับการสอบสวนคดีนี้
คือจริงแล้วทางครอบครัวก็กลัวเหมือนกันนะคุณนะ
กลัวว่าผู้ก่อเหตุหรือว่าคนขับรถที่ประมาท
ขับรถแล้วหนีเนี่ยเป็นนายตำรวจยศถึงพันธ์ตำรวจตรีเนี่ย
จะทำให้เขาไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องของคดี
แล้วเขาก็เปิดเผยมาบอกว่าสิ่งที่ผิดสังเกต
ในบันทึกประจำวันของสพเมืองบุรีรำ
ก็คือเนื่องจากวันที่เกิดเหตุ
มีเพียงรถตำรวจคันสีดำ
กับรถบิ๊กไบท์ของน้องชายเท่านั้น

แต่ในบันทึกประจำวัน
กลับมีรถเก๋งโตโยต้าคันสีขาว
โผล่ขึ้นมาในข้อความบันทึกประจำวันอีกคันหนึ่ง
แล้วก็ยังระบุได้ว่าเป็นคู่กรณีที่เฉียวชนกันโดยตรง
ในขณะที่รถเก๋งตำรวจเป็นรถโตโยต้าคันสีดำ
เกี่ยวข้องในการเฉียวชนเท่านั้น
ไม่ใช่คู่กรณีโดยตรง
ข้อความที่ไฮไลท์สีชมพูไว้เนี่ย
คือสิ่งที่ครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยตั้งข้อสังเกตไว้นะฮะ ผมเพิ่งได้รับเอกสารใบนี้มาจากพี่
ชายผมไปเอามาที่ สอนอ เมืองบุรีรัมย์ แต่ผมได้มาอ่านดูรายละเอียดข้างใน ก็ได้ทราบว่ามันไม่มันมันไม่
ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงกับผมครับมันมีเบี่ยงเบน หลายอย่าง ช่วงเกิดเหตุ
ผมมีสติดีผมจำได้ทุกอย่างครับ
รถโตโยต้าสีขาวทะเบียน
คันนี้ผมยังไม่เห็นเลยครับว่าอยู่ตรงไหน
ซึ่งมีใครเป็นคนเป็นเจ้าของรถหรือขับรถครับในสำนวน

ครับเป็นผู้ครอบครองรถแต่นี่คือผมไม่รู้จริงจริง
และไม่ใช่คันที่ผมชนด้วยจริงอันนี้คือว่าผมยืนยันได้ครับ
ผู้เกาะไปที่ว่าเกิดเหตุขึ้นจริงที่ว่า ทำให้ผมเฉียวชน
และเกิดอุบัติเหตุนี่คือคันดำผมจำได้แม่นมากครับ
นี่นะครับผู้บาดเจ็บตอนนี้คือต้องได้รับกำลังใจอย่างมากเลยนะ
เพราะเขาก็ถูกตัดขาไปนะฮะแล้วเขาก็ดันมาได้รับเนี่ยฮะ
เอกสารบันทึกประจำวันไว้แล้วมีรถเก๋งโตโยต้าคันสีขาวโผล่ขึ้นมาอีกคัน
กลายเป็นเรื่องที่ทางครอบครัวและตัวผู้บาดเจ็บเองก็เคลือบแคลงสงสัยนะฮะ
เพราะว่าในวันเกิดเหตุเขาบอกเขามีสติใช่ไหมไอ้รถเก๋งคันที่ชนเขา
เขาจำได้แม่นเลยคือโตโยต้าสีดำทะเบียนกไก่จจานแปดสองสามแปดบุรีรัมย์นะครับ
แล้วก็เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าในวันเกิดเหตุตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
คือตอนนั้นมีสองสามีภรรยาที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
และสองสามีภรรยายังขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามรถเก๋งคันสีดำไปด้วย
แต่ตามไม่ทันนะครับเขาบอกอันนี้มันจะเป็นพยานบุคคลได้เป็นอย่างดีด้วยนะฮะ
ขณะที่พี่ชายของผู้บาดเจ็บเองนะครับพี่ชายเนี่ยเมื่อวานก็ได้รับทราบนะครับ
ว่าคู่กรณีที่มีตำรวจเป็นสารวัตรแล้วก็ยศถึงพันธ์ตำรวจตรี มาเยี่ยม
พี่ชายเองบอกว่าก็มีเพื่อนนะบอกผมเหมือนกันเตือนผมเหมือนกันให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของคดี
เพราะว่าส่วนใหญ่จะสู้กับคนมีสีสู้ไม่ได้เราเป็นแค่ประชาชนตาดำ
พี่ชายเองเขาก็บอกว่าเขาก็อยากจะรู้ว่าความยุติธรรมในโลกใบนี้ในสังคมไทยมันมีจริงหรือเปล่า
ก็ได้แต่ภาวนาแล้วก็ตั้งปฏิญาณไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นคนธรรมดาจะต้องใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน
คุณต้องได้รับโทษถ้าคุณทำผิดขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายด้วยนะครับ
แล้วก็วันนี้เองนะครับตัวพี่ชายผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะก็จะไปลงบันทึกประจำวันเพื่อแจ้งเพิ่มเติมว่าบันทึกประจำวันที่ลงไปก่อนหน้านั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
มันมีพิรุธมันมีข้อที่ให้สังเกต โดยคู่กรณีที่เกิดขึ้นก็มีเพียงแค่รถบิ๊กไบค์ของน้องชายเขากับรถเก๋งโตโยต้าคันสีดำของผู้ก่อเหตุคือตำรวจ ยศพันตำรวจตรีเท่านั้นนะครับ
ขณะที่ภรรยาของผู้ได้รับบาดเจ็บบอกว่าสามีเธอยังทำใจไม่ได้นะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ถูกตัดขาทิ้งนะฮะ
ซึ่งหลังจากนี้คงต้องใช้ชีวิตปกติไม่ได้แล้วโดยเฉพาะจะต้องมีภาระเลี้ยงดูลูกสาววัยสองขวบและลูกก็ยังอยู่ในท้องอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ
ในเรื่องของคดีนี้นะฮะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่า
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสภ.เมืองบุรีรัมย์ได้เรียกตำรวจยศพันตำรวจตรีที่ขับรถชนหนุ่มแกร็บฟู้ดมาสอบปากคำเพิ่มแล้ว
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตำแหน่งสารวัตรป้องกันและปราบปรามของสภ.ชุมแสงนะครับพร้อมทั้งแจ้งข้อร้อง แจ้ง
แจ้งไปแล้วนะฮะแจ้งข้อร้องไปแล้วนี่เขาเขียนมาแบบนี้ฮะข้อร้องอะไรนะฮะ
โศกตำรวจยังกล่าวต่อนะครับว่าในส่วนของการดำเนินคดีนั้น
พนักงานสอบสวนได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายคือรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
รอผลการตรวจพิสูจน์จากนั้นจะสรุปสำนวนการสอบสวน
มีความคิดเห็นทางคดีส่งพนักงานอายการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ซึ่งทั้งวันนี้นะฮะพลตำรวจตรีชาญชัยพงพิชิตกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำผู้การจังหวัดเนี่ย
ได้มีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจรายดังกล่าวไปปฏิบัติราชการ
ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำเรียบร้อยแล้ว
คือย้ายออกจากสพชุมแสงก่อน
แล้วก็มีหนังสือสั่งการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นดังกล่าว
แล้วก็รายงานผลให้ทราบภายในสามวันก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ